ไปดูคลิปนี้ค่ะมีพระนะคะถือปืนวิ่งจีวอนปลิวเลย
ช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาถูกสามีจับเป็นตัวประกัน
แต่เรื่องราวมันมีที่มาที่ไปทำไมพระรูปนี้ท่านต้องมาช่วยด้วยเนี่ย
วิ่งอย่างนี้เลยเห็นไหมแล้วปืนแบบปืนลูกซองนะจ๊ะอ่า
เนี่ยค่ะนี่เพจม่วงดำเขาโพสต์เอาไว้ค่ะ
พระสงฆ์เนี่ยวิ่งไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะครับ
เพราะว่าจะไปช่วยคนที่ถูกคนร้ายจี้เป็นตัวประกัน เราตรวจสอบไป อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะไปถามจากนางกรวรรณ
เจริญสุขคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ช่วงเย็นวันที่เกิดเหตุเนี่ยนางสำเริงวงมณีอายุห้าสิบแปดปี
เป็นแม่บ้านก็นั่งอยู่ในออฟฟิศตามปกติจู่จู่ค่ะ
เอื้อนอัฐะอายุหกสิบปีเป็นสามีของแม่บ้านคนนี้
เปิดประตูเข้าไปเอามีดไปจี้เลยแล้วก็จับเป็นตัวประกันเลย
แล้วก็บอกว่าไม่ยอมให้เลิกอย่างนี้ค่ะ
เสมียนของปั๊มเขาบอกเขาอยู่กันสองคนก็พยายามช่วยพูดเกลี้ยกล่อม
ตำรวจเจ้าหน้าที่อศสองคนก็เข้าไปในออฟฟิศ
เสมียนของปั๊มก็เลยออกไป ตำรวจก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมแต่ไม่สำเร็จ
มืดค่ำเลยอะค่ะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครก็เข้าไปเจรจา
เปิดไฟในออฟฟิศ ยิ่งทำให้นายเอื้อนตกใจ
นางสำเริงอาศัยจังหวะนี้วิ่งหนีออกมาได้
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่อศทางตำรวจก็ตามออกมาด้วย
เหลือในเอื้อนอยู่ในออฟฟิศคนเดียวเป็นครึ่งชั่วโมงอะ
แล้วก็เปิดประตูวิ่งออกมาแล้วก็วิ่งไปที่ปั๊มอย่างนี้ค่ะ

ที่มีเจ้าหน้าที่วิ่งตามในเอื้อนคนนี้
แต่ว่าในภาพกล้องวงจรปิดมีพระวิ่งตามไปด้วยไง
อันนี้เป็นที่มาก่อนจะเป็นคลิปภาพนี้

ใช่ค่ะนางกรวรรณบอกว่ากลัวนะเพราะเธออยู่ใกล้กับคนก่อเหตุมาก
เคยดูหนังเกี่ยวกับจับตัวประกันมาเหมือนกัน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์ก่อน
แล้วเราก็เลยหันไปดูแล้วก็เลยบอกว่าลุงมันไม่ดีนะอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเราเขาก็ว่าป้าเหมือนเดิม
แล้วก็ลากกันว่าจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่มันใช้เวลาก็หลายหลายนานมากค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกโอ้โหเจอเหตุการณ์แบบนี้ขาสั่นเลย
ทีนี้ค่ะมาดูที่มาของพระที่วิ่งไปกับเจ้าหน้าที่
พระในคลิปลาศิกขาไปเมื่อเช้านี้เอง อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะก็เลยขอเรียกว่าทิศก๊อฟค่ะไม่ขอเปิดเผยหน้าค่ะ
ไม่ขอบอกชื่อจริงค่ะเพราะเขาเป็นตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
แต่เขาไปบวชเป็นพระยี่สิบวันที่วัดแห่งหนึ่งแล้ววันเกิดเหตุมันพอดีเลย
เพื่อนตำรวจไปรับที่วัดอืมพาไปซื้อของกำลังซื้อของได้รับแจ้งว่า
มีเหตุการณ์จี้ตัวประกันที่ปั๊มน้ำมัน อืม
ที่เป็นตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวไปส่งที่วัดไม่ได้นะ
ไปทำหน้าที่ก่อน ยังไปส่งวัดไม่ได้ ยังกลับไปส่งวัดไม่ได้
ขอไปทำหน้าที่ก่อน ทิศก๊อฟก็เลยบอกว่าอ้าว อืม
สัญชาติยานตำรวจเป็นตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษอะ
แต่ยังบวชอยู่ไงตอนนั้นด้วยสัญชาติยานก็เลยวิ่งไปช่วย
อย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ ครับ ทางโรงพักของเพื่อนเขาอะ
โทรมาบอกว่ามีเหตุจี้ตัวประกันแล้วคนนี้เขาบอกต้องรีบกลับด่วน
ผมก็เลยก็บอกเขาบอกส่งวัดไม่ได้แล้วนะก็ต้องติดไปกับเขาด้วย
ผมก็เลยก็ต้องติดรถไปกับเขาอ่าเสร็จปุ๊บพอไปถึง
เหตุการณ์มันบานปลายรุนแรงครับเขาก็เลยเรียกหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
อันนี้หน่วยประการพิเศษพอเห็นผมก็คือผมก็อยู่ทีมนั่นแหละ
เขาก็เลยบอก เอ่อมามาผมก็เลยบอกว่าพี่มีปืนมีเสื้อเกาะไหม
เดี๋ยวผมช่วยอ่าครับผมก็เลยยืมปืนกับเสื้อเกาะของพี่อีกคน
พี่ข้างในยืมใส่เสื้อเกาะแล้วก็ใส่ปืนไว้ข้างใน
แล้วก็เวลาเวลามันคุมจีวอนมันก็สามารถเดินตรวจเดินอะไรได้
เราก็ดูว่ามีดยาวแค่ไหนมุมไหนอะไรพวกนี้ได้ครับ
ก็เลยเดินหาข่าวได้พอจังหวะที่มันมีเหตุการณ์ก็คือ
ตอนแรกตัวประกันเขาก็มุดหนีออกมาได้แล้ว
แล้วคราวนี้ยังเหลือตัวตัวคนร้ายอยู่ ตัวคนร้ายคันนี้เขาก็มุมโมโม
แล้วก็ตัดสินใจวิ่งหนีผมก็เลยถือลูกซองวิ่งตามอ้อมเซเว่นไป
ตรงนั้นจะเป็นกล้องมุมอับครับก็เลยทำการเข้าชาร์จครับผม
ก็ใช้ลูกซองโคเวอร์โคเวอร์ในระยะใกล้เลยประมาณสามเมตรเลย
วิ่งก็พวดออกมาจะวิ่งมาล็อกคนอื่นเป็นตัวประกันเหมือนกัน
เราก็วิ่งเข้าหาเลยครับ ไปถึงปุ๊บเขาก็เอามีดจะฟันจะฟันก็โดน พอไปถึงแล้วเป็นยังไงครับผม
พวกที่ใช้ไม้งามมากดกดจนล้มแล้วก็จะฟันเรื่อยผมก็ถือลูกซอง cover ไว้ครับ cover แล้วก็ ตำรวจก็ล็อกแล้วก็จี้ดูใกล้แล้วก็สั่งให้ดูดูเอวเพราะว่ากลัวจะมีปืนนอกจากมีดอีกเพราะว่าเขาสายสายข่าวบอกว่ามีปืนด้วยเราก็ไม่แน่ใจว่าจะมีปืน

บอกหลวงพ่อว่าวันนี้ไปช่วยเหลือตัวประกันมาจับปืนด้วยอาบัติไหมครับ
เขาก็บอกว่าอาบัติมันก็คงอาบัติแต่ว่าทำเพื่อช่วยคนไม่เป็นไร
เขาก็ปรงอาบัติอะไรให้ครับ อาบัติเบาปลงอาบัติได้แต่โอ้โห
ฟัง ทิศก๊อฟเล่าแล้วเนี่ยอยากให้มีภาพวงจรปิดทุกตอนจริงนะ
ใช่ทิศก๊อฟบอก ใช่แล้วตอนแรกเนี่ยยังทำทีเป็นเดินดูลาดลาว ไล่จนสุดเลยนะ
เพราะว่าอยู่ในจีวอนไง ใส่เสื้อกรอนะขอเสื้อกรอเพื่อนมาใส่นะ
คนร้ายก็คงไม่กล้าทำอะไรเลยดูลาดเหลาให้ก่อนพอคนร้ายวิ่งหนีปุ๊บโอ้โห
ทีนี้แหละ อยู่นิ่งดูดายไม่ได้ ก็อยู่หน่วยนี้อะ นี่นะ โอ้โห
เพื่อนทำปฏิบัติหน้าที่อะเลยต้องช่วยค่ะส่วนทีนี้ในเอื้อนเนี่ยค่ะ
ทางสพโกรกพระบอกว่าก็ดำเนินคดีข้อหาบุกรุกเคหาสถาน
ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธนะคะทำให้เกิดความกลัว

ข้อหาเลยทีนี้ก็ฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
สาเหตุก็แค่น้อยเนื้อต่ำใจหึงหวงภรรยา
ก็เลยเอามีดไปจี้คอภรรยา
แต่โดนข้อหาเนี่ยดูสินับดูสิหนักเลยอะทีเนี้ย
เอามีดจี้คอขนาดนี้นี่มันโอ้โหมัน กินเหล้าด้วยไง
แล้วไปเจอนี่ของจริงเขาเลย ใช่
แต่ใครเห็นก็ช่วยแบบเนี้ย ผมเห็นก็เข้าไปช่วย ใช่ค่ะ
เหรอคะ นึกว่าวิ่งหนี พวกนี้ผมก็เข้าช่วยตลอด
ไม่ไม่ช่วย ถ้าคุณคุณกิติศักดิ์เนี่ยอันนี้จะหนีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย